ปูปรายานะครับปูปรายานะฮะถูกตั้งฉายานะครับ
นางเอกหน้าอกคุณธรรม

คืออย่างนี้คือคุณปูเนี่ยเขาก็ชอบไปทำบุญนะฮะ
แล้วก็ลงทุนลงแรงช่วยเหลือผู้ได้โอกาสนะครับ
สำหรับนางเอกปูปรายานะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะฮะทางหลายคนก็เลยตั้งฉายาว่า
ให้เป็นนางเอกหน้าอกคุณธรรมนะครับ
นักข่าวก็ไปถามนะครับบอกว่าเนี่ย
มีโอกาสได้ช่วยเหลือคนอื่นมากขึ้นรู้สึกยังไงบ้าง
คุณปูก็บอกว่าก็ดีนะคะนี่เข้าปีที่สามแล้ว

เพื่อช่วยเหลือเด็กที่เป็นโรคเกี่ยวกับปากแหว่งเพดานโว

แล้วก็ซึ่งหวังว่าปีหน้าเนี่ยจะครบเก้าค่ายในประเทศไทย นะครับ

พอเราถ่ายแบบเพื่อช่วยเหลือคนเนี่ยก็เลยมีคนชื่นชม
ยกให้คุณปูเนี่ยเป็นนางเอกหน้าอกคุณธรรม

สังคมไหมคะ คือ อ๋อคือนาง

เขาบอกว่าแก้วไม่เหมาะสมพี่ม้าเหมาะสมกว่า
ยาหอมมันก็ช่วยได้เนอะกับการส่งไลน์มาเนี่ย
อันนี้นะภาพข้างหลังนี่เป็นภาพคุณปูเห็นไหม

คือพอไปสัมภาษณ์คุณปูคุณปูก็บอกว่าตลกดีเนอะ

เราจะไม่ควรจะรอรับคำชมของคนอื่น
แล้วก็ไม่ควรจะทุกข์กับคำติของคนอื่น

โรคเอสหรือเด็กอะไรก็ตาม

ไม่เห็นด้วยเหมือนกันไม่ได้ชื่นชมมาอย่างเดียว
ปูไม่ได้ใส่ใจกับคำชื่นชมเพราะว่ามันคือหน้าที่ของปูอยู่แล้วนะครับเราทำได้ไม่หวังความชื่นชมจากใครคำติ
ปูก็ไม่เคยถอยอยู่แล้วปูดำรงชีวิตในความถูกต้องคิดดีทำดีก็ทำต่อไป